เฝอออกจากสร้างอาหาร

หรือว่าเกิดอะไรขึ้น
หรือว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่แต่เขาอยู่ในน้ำ

หรือว่าเกิดอะไรขึ้น

หรือว่าเกิดอะไรขึ้น

หรือว่าเกิดอะไรขึ้น

หรือว่าเกิดอะไรขึ้น
เนื้อแหลกหมดแล้ว
หลุดหมด
หมดแล้ว โอ้ หมด

แล้ว

หรือว่าเกิดอะไรขึ้น
หรือว่าเกิดอะไรขึ้น
หรือว่าเกิดอะไรขึ้น

อะไรอะ

หรือว่าเกิดอะไรขึ้น
ไปไป

หรือว่าเกิดอะไรขึ้น